แล้วจึงนำแผ่นข้าวแคบ มาห่อเส้นหมี่ที่ปรุงรสแล้ว เป็นการห่อแบบเป็นแท่ง
มีเส้นหมี่อยู่ข้างในข้าวแคบ เป็นการม้วนพันอย่างง่าย
ไม่ต้องม้วนทบปลายทั้งสองด้านของแป้ง ความร้อนจากเส้นหมี่ที่ผ่านการลวก
จะทำให้แผ่นข้าวแคบที่แห้งมีความนุ่มขึ้น
และมีความสุขที่จะสามารถสร้างสรรคที่สุดและการสร้างสรรคที่สุด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน